วัยเจ็ดสิบปีที่จังหวัดลำปาง
บอกที่บ้านว่าเดี๋ยวจะออกไปหามะม่วงในไร่
หลังจากนั้นไม่กลับมาอีกเลยห้าวัน
หายตัวไปนานห้าวันแล้วนะคะ
ทั้งหมู่บ้านเขาระดมกำลังกันค้นหาค่ะ
ดิตนะคะเจริญ ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมการอาสารักษาดินแดง เจ้าหน้าที่หน่วยอนุรักษ์ที่สามกู้ภัยเทศบาลป่าตันนาครัว และยังมีชาวบ้านอีก

ไประดมกำลังค้นหาในอินปันวงคำนวณอายุเจ็ดสิบปี
นายอินปันเนี่ยหายตัวออกจากบ้านไปนานห้าวันแล้ว

ตั้งแต่เช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
บอกกับที่บ้านแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะออกไปหามะม่วงในไร่นะ

ที่ผ่านมาญาติและชาวบ้านออกตามหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว

ทางด้านน้องสาวผู้สูญหายนะคะ
นางสวัสดิ์เตชะอายุห้าสิบสองปี
เล่าแบบนี้ว่า หลังจากพี่ชายเนี่ยออกไปเก็บมะม่วงช่วงเช้า
ก็ไม่กลับบ้านมาอีกเลยตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ
ผู้ใหญ่บ้านมีการประกาศตามสาย
ระดมชาวบ้านค้นหาทำยังไงก็ไม่เจอ
แต่มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกแบบนี้ว่า
พี่ชายเหมือนมาพูดไว้เป็นลาง
มาบอกไว้ว่าหากจะตายเดี๋ยวจะไปตายในถ้ำ
ไม่ต้องไปลำบากใครและจะไม่มีใครหาเจอ

คิดว่าพี่ชายคงพูดไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาคนสูงอายุแหละ

วันเกิดเหตุไม่มีทะเลาะอะไรกับใครเลย
แต่เชื่อว่าเป็นไปได้ว่าพี่อาจจะหลงป่า
ตอนนี้ครอบครัวทำทุกวิถีทางเพื่อค้นหาตัว
ค่ะก็ได้แต่จุดทูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ตามความเชื่อทำหมดทุกอย่างก็ยังไม่เจอ
ตอนนี้ทั้งครอบครัวเป็นห่วงมาก

มันพอกินแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ
ก็มาหู้ว่าแกไปอู้ฮันอู้นี่หมอนั่นอู้ให้ฟังไงกะ เขาบอกว่าเขาไปเขาบ่นคนอื่นว่าไงฮะ ก็ได้ยินลุงเพิ่นว่าว่าไปแต่ในถ้ำคนน่ะอีกอะอืมเพิ่นว่าไปเลยเนาะ ว่าจมไปเลยอะ ถ้าไม่มีจริงเจ้าบนเนี่ยมีจริง แล้วถ้ำนี้มีจริงไหม ห่างห่างจากบ้านประมาณเท่าไหร่ มันมันเป็นมันสูงเนาะขึ้นเขาเนาะ